พูดคุยกับศิลปินแห่งชาติอาหลองฉลองพักดีวิจิตรค่ะ
ล่าสุดนะคะได้รับการจดบันทึกจากกินเนสบุ๊กนะคะ
ให้เป็นผู้กำกับชายที่อายุมากที่สุดในโลก อาหลองค่ะอาหลอง นะ

ล่าสุดนะคะบันเทิงไทยรัฐไปเจอคุณอาในงานเปิดตัวหนัง

โดยมีภรรยาเนี่ยพี่เล็กเนี่ยค่ะชุดขาวเนี่ยคอยดูแลไม่ห่าง
แล้วเก้าสิบสองยังเดินคล่องแคล่วอยู่เลยค่ะ
คุณอาก็เปิดใจกับเราให้สัมภาษณ์ในห้องเลยนะคะ
บอกว่าอายยังไม่ลาวงการหรอกอย่างที่เขาลือกันเนี่ยมันไม่จริงเลย
เพราะว่าปกติยังทำงานเบื้องหลังอยู่เลยนะคะ
ก็คืออาจจะไม่ได้ออกกองนะแต่ดูเรื่องบทอยู่ค่ะ
แล้วก็ที่ปิดกล้องไปก็คือแคนสองแผ่นดิน

ชื่อเรื่องดีมากอังกอร์เดอร์มูวี่

เสมือนทองฟ้าวิปริตแปรปวนทันใด

ส่วนเรื่องสุขภาพที่หลายคนเป็นห่วงคุณอานะคะ

เขาให้กำลังใจตลอดคิดถึงคุณอาตลอดเลย
คุณยายบอกสุดยอดฟังเสียงหน่อยค่ะ ตอนนี้ก็ ยังเตรียมงานสร้า
ต้องเลือกเลือกเรื่องตอนนี้ เรื่องต้องแปลกๆหน่อยแสงสองแผ่นดิน ก็คงจะต้องเปลี่ยน ถ้าหมด ถ้ามันหมด
แล้วสุขภาพคุณอาตอนนี้เป็นไงบ้างคะ ตอนนี้ก็ ก็ไปตามสภาพอายุนะ แต่ยังทำงานได้
ก็ทำไปเรื่อยๆจน จนกว่า ร่างกายไม่อำนวย

ก็มีบ้างครับคนอายุป่านนี้แล้วมันก็มีบ้าง แข็งแรงมากนะเก้าสิบสองใช่เก้าสิบสองว่าแล้วก็จดซื้อเลขเลยดีกว่า นี่ดิฉันอยากรอติดตามผลงานอานะ
จะมาระเบิดกระเพรากับระเบิด ระเบิด ภูเขา เผา จะระเบิดกระเป๋าแล้ว เออ เนี่ยไม่แน่เดี๋ยวดีไม่ดีมาระเบิดถึง สตูดิ โอเรานะ ระเบิด ภูเขาเผา กระท่อม เออกำลังอะไรนะ อังกอ ร์เออระวังเอานะแจ๊กกะลี นเออโอ้อยากเจอน้องการ